ส่วนช่วงนี้ไปติดตามบรรยากาศชื่นมื้นของน้องเมรัชนกอินทนนท
หลังจากที่เธอนั้นเตรียมที่จะก้าวขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลก

นี่แหละครับหลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์กวาดแชมป์แบดมินตันระดับซูเปอร์ซีรีส์
รายการนะครับไล่ตั้งแต่ที่อินเดียมาเลเซียและสิงคโปร์ล่าสุดนะครับ
รัชนกอินทนนท์ว่าที่นักแบตมินตันมือหนึ่งของโลก
ก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาครับ
โดยการเดินทางกลับมาครั้งนี้นะครับก็ได้รับช่อดอกไม้ประธานของ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ

นำมามอบให้ที่สนามบินจากการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ
พร้อมกันนี้นะครับก็มีคุณหญิงปฐมาลีสวัสตระกูล
นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทย

และเพื่อนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี

จากนี้น้องเมย์นั้นยังได้กล่าวถึง เป้าหมายต่อไปเต็มที่ เลยครับ
ก็คือการป้องกันแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน
และสัญญาว่าจะคว้าเหรียญรางวัลประวัติศาสตร์
โอลิมปิกในปีนี้ให้ได้ครับ

จะไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกม
เมย์คิดว่าเมย์ต้องมีเหรียญใดเหรียญหนึ่ง

น้องเมย์เปิดใจว่าตะวันหรือว่าปัณวิทย์ทองน่วม
เป็นหนึ่งกำลังใจสำคัญเช่นเดียวกับกำลังใจ

ที่ช่วยให้เธอนั้นมีวันนี้ได้

มีการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงมากนะครับ
เพราะว่าจากการฝึกซ้อมเนี่ยในแต่ละวันมากสุดเนี่ย

เธอนั้นประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับ
หลังจากนี้นะครับน้องเมย์นั้นจะพักประมาณหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งพฤษภาคมที่เมืองอูอันประเทศจีน

มือสี่ของรายการด้วยนะครับ